ไปต่อที่ปราจินบุรีกันเลยคุณผู้ชม
เขาบอกที่นี่มีจอมปลวกที่แปลก

เขาก็เลยทำยังไงทำพิธีขอโชคขอลาบตามความเชื่อเลยค่ะ
คุณดูสิว่าเหมือนไหมยังไง

เออแล้วแต่มุมมองและจินตนาการของใครของมันนะจ๊ะ
ดูคล้ายกับเสียญพญานาคไหมก็คล้าย
ดูแหลมคล้ายเจดีแบบที่คุณชนะบอกไหมก็คล้าย
เขาบอกว่ามีจอมปลวกถึงสองรัง
สองรังนะ โผล่ขึ้นมาใกล้ใกล้สระน้ำอะในบริเวณที่ดินของป้าแดงอะ
แล้วเมื่อมีสระน้ำสิ่งหนึ่งที่คิดถึงได้ก็คือพญานาค
ถูกต้องค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ซึ่งวันก่อนป้าแดงเชิญหมอศัยศาสตร์ชื่อดัง
แล้วก็ร่างทรงขวัญใจชาวบ้านก็คือ
อาจารย์เริง อาจารย์เริงยมโลก
มาทำพิธีขอโชคขอลาบให้ตามความเชื่อเลย
แล้วป้าแดงบอกว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นผู้ชายแต่งชุดสีปูนแห้ง
สีปูนแห้งคุณนึกออกไหมแบบแดงส้มอะ

นุ่งห่มเหมือนคนโบราณแล้วก็โพกศีรษะโผล่ออกมาจากบริเวณซอกหินคุณ
จากนั้นก็เรียกเธอให้ไปเอาทองที่ฝังเอาไว้
เรียกเธอไปสองครั้งเธอตกใจกลัวไงตอนนั้นอะ
ก็เลยวิ่งหนีไปในฝันนะส่วนผู้ชายคนนี้ก็เดินหายวับลงไปในสระน้ำ

ที่เธอคือตัวป้าแดงเองเชื่อว่าในสระน้ำเนี่ยจะมีถ้ำอยู่ด้านล่าง
เหมือนเป็นถ้ำบาดานอะนะเธอก็เลยตัดสินใจ
เชิญอาจารย์เริงมาทำพิธีให้เลยนะคะ
อาจารย์เริงนะแกรับทำพิธีทั่วราชอาณาจักรกันแหละ
ใช่ค่ะอาจารย์เริงก็ทำการบริกรรมคาถา
และหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์
ซึ่งก็ปรากฏแบบที่เราเห็นกันไปนะ
คุณผู้ชมดูตามภาพกันไปแล้วกันนะ

จันเริงเอาดี
นี่น้ำมนต์หรืออะไรคะเนี่ย

โหอาจารย์เริงบันเทิงจริงนะจ๊ะ
นะนอกจากนี้นอกจากทำน้ำมนต์แล้วก็ยังมีการ

ใช้จินตนาการ และวิจารณญาณส่วนตัวนะคะ เอาอีกแล้ว
บางคนอาจจะตรงใจบ้างบางคนอาจจะตรงกับน้ำมนต์บ้าง

แล้ววันก่อนค่ะมีชาวบ้านเนี่ยเขาพากันไปไห้
ขอโชคขอลาบกับจอมปลวกทั้งสองรังด้วย
แล้วชาวบ้านก็เลยมีการตั้งชื่อให้กับจอมปลวกสองพี่น้อง
รังแรกเนี่ยสูงประมาณหนึ่งเมตรเศษ
ส่วนรังที่สองก็ความสูงลดหลั่นมาต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ป้าแดงเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยนะว่าจอมปลวกเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบ
ก็ป้าแดงบอกเอางี้ขออีกสักรอบ
ป้าขอจุดชัดเองได้ไหม
จุดเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ป้าแดงว่าอย่างนี้ก็เลยอะได้มาอีกหนึ่งชุด
เดี๋ยวนะ คานี้จุดเองทำไมเห็นเหมือนมีแค่โตเดียว
เฮ้ยมันต้องอดใจรอมันก็มีสามเหมือนกันนั่นแหละสามตัว
แต่ว่ามันโผล่มาทีละตัวก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เอาอีกแล้ว อัตตาหิอัตโนนาโถ
ไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะ

และพอไม่ได้ถูกตามนั้นก็อย่าไปโทษใคร

โทษตัวเองนี่แหละโทษตัวเองโทษตัวเองโทษตัวเองอย่าไปโทษใคร